ใช่ไหม รออยู่นะ
แต่เรื่องของเรื่องเราต้องไปกราบไหว้ขอพรจากศาลต่าง
และสารที่จะให้ดูเป็นสารที่แปลกไม่เหมือนที่ไหน
แปลกยังไงไปติดตามกันเลยครับ
หากจะกล่าวอีกหนึ่งสถานที่ฮอตฮิตในการขอโชคของเหล่าสาธุชนแล้วแล้วก็
ก็คงหนีไม่พ้นการขอโชคจากศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่าง
ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่เป็นแน่แท้
แต่สารที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวันนี้
บอกได้คำเดียวเลยว่าไม่ธรรมดา
เพราะเรารวบรวมสารแปลกที่คนนิยมขอโชคจะมีที่ไหนบ้าง

เริ่มกันที่แรกกับการขอโชคกับสารปู่ตาออง
ที่หลักกิโลเฮียนจังหวัดสุรินทร์
พาคุณผู้ชมมากันที่บริเวณริมถนนศรีขอรภูมิรัตนบุรี
เส้นบ้านหนองจอกตำบลคาละแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
เพื่อมาพบกับสถานที่ขอโชคสุดฮอตฮิตของชาวบ้านในพื้นที่
กับการขอโชคจากสารปู่ตาอองที่หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบ
หรือชาวบ้านรู้จักกันในชื่อหลักกิโลเฮียนนั่นเอง
โดยชาวบ้านเขาเล่าว่าหลักกิโลเมตรนี้
เคยมีคนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตมาแล้วมากมาย
ชาวบ้านจึงมาทำบุญเพื่อให้วิญญาณผู้เสียชีวิต

โดยหลังจากการทำบุญชาวบ้านก็ได้มีการขอโชคเป็นการทิ้งท้าย
ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ให้โชคกับชาวบ้านเป็นการตอบแทน
ทำให้ชาวบ้านถูกลอตเตอรี่มากถึงสิบห้างวดติดกัน
ชาวบ้านจึงรวมตัวกันซื้อสารมาตั้งตรงหลักกิโลนี้
แล้วจึงตั้งชื่อว่าสารปู่ตาออง
ตามชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเข้าฝันคนที่ได้โชค
จากของเด็ดที่หลักกิโลเฮียนนี้นั่นเอง
โดยการขอโชคแต่ละครั้งชาวบ้านจะนำพวงมาลัย
อาหารขาวหวานและน้ำแดงมาถวาย
เพื่อขอโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในศาลแห่งนี้
ก่อนจะทำการล้วงหายเสี่ยงโชคเพื่อนำของเด็ดที่ได้
ไปลุ้นโชคกับการซื้อลอตเตอรี่ต่อไป
เมื่อกี้เราดูเรื่องสารแปลกที่อยู่ข้างหลักกิโลเมตรไปแล้ว
พาไปต่อกันที่อีกหนึ่งสารแปลกกับสารปู่ขาวสารแปลกกลางสี่แยกที่จังหวัดสกล
ที่บริเวณถนนกลางหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ที่ตำบลส่องดาว
อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร
เพื่อมาพบกับสารปู่ขาวสารศักดิ์สิทธิ์
ที่ตั้งอยู่กลางสี่แยกของหมู่บ้าน
ที่ชาวบ้านนิยมมากราบไหว้ขอโชค
โดยเดิมทีสารแห่งนี้ถูกตั้งอยู่ริมถนน
แต่มีอยู่วันหนึ่งร่างทรงในหมู่บ้าน
ก็ถูกปู่ขาวเข้าฝันและบอกว่า
ให้ย้ายสารไปตรงบริเวณสี่แยกของหมู่บ้าน

ช่วยกันย้ายสารจากบริเวณริมถนน
ไปไว้ตรงบริเวณสี่แยกตามที่ปูขาวได้ประสงค์เอาไว้

ชาวบ้านก็ได้ขอโชคกับปู่ขาวเป็นสิ่งตอบแทน
ซึ่งครั้งนั้นก็มีคนได้รับโชคกันไปหลายคนเลยล่ะ
ปู่ขาวยังให้โชคกับชาวบ้านมาอีกหลายต่อหลายงวด
ทำให้ชาวบ้านซื้ออาหารคาวหวานตุ๊กตานางรำ
ตุ๊กตาช้างม้าและน้ำแดงมาถวายกันอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
และนี่ก็คือเรื่องราวการรวมสารแปลกที่คนนิยมขอโชค
โดยเรื่องราวทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ